กลับสู่ท้องถนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมค่ะก็ปรากฏว่าขับเร็ว
หลุดโค้งไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์

กระเด็นตกบ่อน้ำข้างทาง

ไปดูภาพของผู้ชายคนนี้เมื่อรู้ว่าทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตอนดึกเลยค่ะ
นายธนกรศรีปัดเนธค่ะก็ร้องไห้ยกมือไหว้ขอโทษ
ก้มกราบร่างผู้เสียชีวิตนะคะ
อุบัติเหตุนี้ก็คือรถกระบะของเขาไปเฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์
จนคนที่ขี่รถกระเด็นตกบ่อน้ำข้างทาง

ผู้เสียชีวิตคือนายชัยสิทธิ์มิ่งขวัญสถิตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คือในที่เกิดเหตุเนี่ยรถกระบะเองเนี่ยก็จมบ่อน้ำไปครึ่งคันนะคะ
สภาพยับเยินกระจกแตกกระจายมีเสาไฟหักโค้นไปต้นหนึ่งด้วย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มอยู่ริมบ่อน้ำ
สภาพหน้ารถก็พังยับเยินส่วนคนขับอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นแล้วก็ตก คูน้ำบ่อน้ำตรงนี้เสียชีวิตนะคะ
นายธนกรเนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าเขาทะเลาะกับแฟน
เบียร์มาสองขวดแล้วก็ขับรถคันนี้มาหลุดโค้ง
รู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยรถอยู่ในบ่อน้ำแล้วค่ะจมน้ำ
ตอนแรกตัวเองไม่รู้เลยนะว่าเฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์
แต่พลเมืองดีมาบอกบอกเนี่ยมีคนจมน้ำ
เขาก็เลยรีบลงไปช่วยเอาขึ้นมาบนฝั่ง
พยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ว่ามันไม่ทันค่ะ
ไม่ทันการนะคะเสียชีวิตแล้วนะคะผู้ประสบเหตุ
เขาบอกขอยอมรับผิดทุกอย่างและขอโทษจากใจ
ไม่ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจนำตัวนายธนกรไปสอบสวนต่อที่โรงพัก

แล้วก็ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อหาสาเหตุต่อไปค่ะ